คือในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยคือนอกจากโจรขโมยลักวิ่งชิงปล้นแล้ว
ฉันว่าสิ่งที่เราต้องระวังอีกอย่างหนึ่งก็คือคนคลั่งนะคุณนัทพงศ์
เราอ่านข่าวมาเราเจอกันเยอะมาก ทุกวันอย่างวันนี้ ทุกวัน
วันนี้เป็นคลิปคลิปหนึ่งที่ไปมีการลงไปแชร์ในโลกโซเชียลนะคะ
แล้วคนก็เข้าไปดูเยอะมากในชั่วข้ามคืนเนี่ยยอดวิวล้านกว่า
เพราะว่าเป็นเหตุที่เขาเผชิญแบบซึ่งหน้าเลยแล้วเขาก็ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูคลิปนี้ไปพร้อมกันค่ะ
กูบ้านเนี่ยมึงขับมอไซค์ผ่านกูด่ากูบ้านเนี่ยกูเป็นอะไร

ผัวกูฟาดต่อ เอาดิ พวกหมาลุมมีมู

ฟังก่อน เออพี่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยพอโพสต์ลงไปในโลกโซเชียลเนี่ย
คนเข้าไปดูล้านกว่าวิวในชั่วข้ามคืนแล้วพูดถึงผู้หญิงคนนี้ค่ะ
ที่เขาถืออยู่ในมือเนี่ยคือบานหน้าต่างกระจกนะ
พอมันแตกก็พยายามจะทำร้ายคนที่ถ่ายคลิปแล้วเหมือนกับมีลักษณะของการโต้เถียงกันไปมา
มันก็ยิ่งแบบเหมือนกับสร้างเร่งเร้าให้มันเกิดกระตุ้นอารมณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ
เป็นการโต้เถียงกับผู้หญิงคนหนึ่งในชุมชนแห่งหนึ่งย่านพระรามสองค่ะ
เนี่ยค่ะเพื่อนชายแล้วก็คนในระแวกนั้นก็ช่วยกันห้ามปลาม
แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็หยิบเหล็กแหลมด้ามไม้ออกมาวิ่งไล่แทงคนถ่ายคือน้องเฟิร์นกับเพื่อนเนี่ยนะคะ
กกระเจิงวิ่งหนีเข้าไปในร้านขายของชำโดยเธอบอกว่า อ้างว่าจะถูกรุมทำร้าย
ก็เลยต้องเอาอาวุธมาป้องกันตัวเนี่ยแหละค่ะโอ้โห
น้องเฟิร์นเจ้าของคลิปเนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่าผู้หญิงในคลิปเนี่ยเธอก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะ
เจอกันครั้งแรกนี่แหละขี่รถจักรยานยนต์ผ่านมา
แล้วตะโกนด่าเธอด้วยถ้อยคำหยาบคายเธอก็โต้กลับ
เธอก็ตอบโต้กลับด้วยถ้อยคำเดียวกัน
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนั้นก็เดินเข้ามาหาเรื่องจะทำร้ายร่างกายทันที
ก็กลัวและตกใจมากเพราะไม่คิดว่าจะมีอาวุธด้วย
ต้องบอกว่าโชคดีที่ตอนนั้นอยู่กันหลายคนก็เลยรอดมาได้ค่ะ
ต่างเสร็จอะไรอย่างเงี้บานอะไรอย่างเงี้มามาปลาใส่หนูที่เห็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้แฟนหนูก็เลยถือสเก็ตไปแล้วเหมือนเขาโมโหทนไม่ไหวเขาก็เลยหยิบแท่งเหล็กในกระเป๋าเขาค่ะออกมาจะ จิ้มแฟนหนูอย่างนี้ ค่ะแต่ไม่จิ้มยั้งเอาไว้เพราะว่าแฟนหนูแบบพี่ใจเย็นเย็น

หนูวิ่งหนีเขาวิ่งหนีเขาแล้วก็เลยร้านไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้เข้าไปในร้านไม่ได้เข้าไปหลบในร้าน
ก็เลยเหมือนจะเออเขาเหมือนเขาจะเข้ามาแทงหนูแหละแต่หนูว่าหลบทัน คือคนที่เข้าไปดูคลิปนี้เนี่ยก็ มีคนเข้าไปแบบคอมเมนต์นะคะบอกว่าผู้หญิงคนนี้มีวีรกรรมหลายอย่าง ฮะ
ก็ชอบหาเรื่องคนอื่นไป ทั่ว มีคนมีคนเคยเจอ แล้วก็บอกว่าเคยแจ้งความอ๋อมีคนรู้จักมีคนรู้จักเขาอ๋อ
จับไปแล้วแต่ถูกปล่อยตัวแล้วก็มาก่อเหตุอีกนะคะ
คือเขาก็สันนิษฐานว่าสติไม่ดีหรือเปล่านะคะ
ทีมข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปหาตัวผู้หญิงคนนี้ค่ะ
หลังได้รับข้อมูลว่าน่าจะอยู่กับญาติในซอยพระรามสอง หก
แต่ไปสอบถามบางคนก็บอกว่าเคยเห็นแต่ไม่เคยคุยด้วย
บางคนบอกว่าเคยถูกต่อว่าเพียงเพราะว่าไปสบตา
ตอนที่กำลังจะข้ามถนนเท่านั้นแหละ เนี่ยค่ะครับ
แต่ผู้เสียหายน้องเฟิร์นบอกว่าไม่ได้แจ้งความดำเนินคดีนะคะ
เพราะว่าถ้าเป็นผู้ป่วยจริงเนี่ยก็อยากจะให้ไปรักษาตัวมากกว่าดำเนินคดีค่ะ